แล้วมาพูดแบบนี้กับพนักงานร้านสะดวกซื้อเลย

ในร้านสะดวกซื้อจะเห็นนั่นนั่นนั่นนั่น

เขาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้านสะดวกซื้อ

ผู้ชายคนนี้แต่งกายคล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบ

เนี่ยฮะ พูดข่มขู่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชม
ระหว่างจัดสินค้าอยู่ผู้ชายคนนี้เดินมาด้านหลังนี่นี่เดินมาด้านหลังแบบนี้
ปุ๊บ นะแล้วชักปืนออกมาเขาเห็นท่าไม่ดีครับเขาลุกหนีก่อนแล้วแกล้งเดินไปหลังร้าน นะครับอ๋อนี่ไง
แต่ผู้ชายคนนี้เดินตามเดินตามมาแล้วใช้ใช้ปืนจ่อนะครับแล้วพูดว่ามึงนี่มาแล้วตามมาถึงแล้ว
อย่ามายุ่งกับเมียกูจังหวะนั้นเพื่อนร่วมงานเห็นท่าไม่ดีครับเดินมาดู
ทำให้อีกฝ่ายตกใจรีบเก็บปืนแล้วเดินออกจากร้านไปโอ้คุยกันอยู่นานเหมือนกันนะ เนี่ยฮะอ่าพอมีคนมาแล้วเดินออกไปเขาเล่าบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นแฟนกับผู้จัดการร้านที่เป็นผู้หญิงเขายืนยันว่าผมไม่เคยยุ่งไม่เคยยุ่งไม่เคยคุยฉันชู้สาวแต่ต้องทำงานด้วยกันไงเพราะเขาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการก็ต้องคุยกับผู้จัดการถูกไหม นะครครับ อืมับ
แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าคู่กรณีเคยขับรถกระบะตำรวจมารับแฟนก็คือฝ่ายหญิงเป็นประจำล่า
นนทบุรีแล้วยอมรับว่าเขาใช้ปืน ขู่ ในเอจริงอ่าเป็นปืน อัดลมครับ
เขาบอกว่าเคยเตือนไปหลายครั้งแล้วกระทั่งวันเกิดเหตุมารับแฟนสาว
แล้วเห็นนายเอเนี่ยยืนคุย อยู่กับ แฟนไง ก็เลยเข้าไปถาม อ๋อก็คือผม เข้ามา รับประจำก็ จะรู้
แล้วก็เอาปืนปลอมเข้าไปขู่ แต่หลังเกิดเหตุก็ไปขอโทษคู่กรณีแล้วนะ ครับ
แล้วก็ยอมรับผิดทุก อย่าง อะตกลงพี่เป็นตำรวจป่ะ แต่ก็มาเจอ อีกทีก็เป็นอย่างนี้ครับ

สงสัยต่อ นะครับขณะที่นาย เอบอกว่าโอ้โหพี่นักข่าวฟังผมก่อนก็แต่ยังไม่มีรายละเอียดครับ
ไม่จริงอะไรไม่จริงน้องนะ
ประเด็นที่เขาบอกว่าเขากับแฟนมาขอโทษผมแล้วเนี่ยนะ

เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องเขายังไม่เจอตัวผู้ชายคนนี้
กับผู้จัดการอีกเลยครับคุณผู้ชมครับ